เปิดศึกยกใหม่ระหว่างมุมแดงคุณกอล์ฟ
ส่วนมุมน้ำเงินคือน้องยุ้ยผู้ท้าชิงคนใหม่ของเรา
รอบนี้พี่กำนันเหมารอบนี้พี่กำนันเหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษนะ เออ

ใครเราควรการ
คุณก๊อฟและน้องยุ้ยนะครับ
ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสอง

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ

ทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชม
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้อยู่นะครับ

วันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลัง

นักสู้ชิงล้าน

ผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับ
โดยเราจะมีนักสู้สองคนนะครับ
ทางรายการของเราถ้าร้องได้ถูกต้องหมดเลยนะครับ
ครบสิบเพลงทั้งสองคนก็รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท
รวมเป็นสองล้านบาทครับ
เปิดศึกยกใหม่ระหว่างมุมแดง
คุณก๊อฟนักสู้หนึ่งสมัย
หนุ่มขายนมผู้มุ่งมั่นปลดหนี้ให้ครอบครัว
ส่วนมุมน้ำเงินคือน้องยุ้ย
ผู้ท้าชิงคนใหม่ของเรา
ที่วันนี้มาประเดิมยกที่หนึ่งเป็นครั้งแรก
มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

สวัสดีนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
คุณก๊อฟก็แน่นอนก็มากับภรรยานะครับคุณตาน
แล้วก็แม่ยายคุณแอดพ่อตาคุณตีนะครับ

สวัสดีค่ะ
ทางฝั่งของน้องยุ้ยนะคะ
มากับคุณแม่แล้วก็พี่ชายนะคะคุณแม่แยงนะคะ
แล้วก็คุณพี่บอมนะคะสวัสดีด้วยนะคะ
สรุปสถานการณ์ตอนนี้คุณกอล์ฟนะครับ
มีเงินทุนสะสมนะครับที่ชิงมาจากคุณซิมสี่หมื่นบาท
คุณก๊อฟร้องไปแล้วใช้ตัวช่วยไปแล้วหนึ่งตัวช่วย
นั่นคือได้ร้องเพลงเก่งของตัวเอง
ตัวช่วยแผ่นที่สองของคุณก๊อฟก็คือ
เพลงเก่งของคุณครับ ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความหวั
เรา ยังมีพ่อแม่เฝ้ารอ ถึงกับ มีน้ำตาออกมาเลยนะ คุณก๊อฟอินกับเกิดอะไรขึ้น
เพลงนี้มากเลยใช่ไหมครับมันมัน
ตรงกับชีวิตผมทุกอย่างเลยครับ ผมสู้ชีวิตเองแต่เด็กน้อย ปวชก็หาตังค์เรียนเอง ค่ะ
ปริญญาตรีก็หาตังค์เรียนเอง เก่งมากค่ะคุณกอล์ฟเก่งมาก น้องยุ้ยนี่ยังไม่มีเงินสะสมนะเพราะ
เพิ่งมาแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มร้องเลย
แล้วเราก็ยังไม่ได้พูดคุยกับน้องยุ้ยเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณก๊อฟ ไปพักก่อนได้เลย

มุมน้ำเงินน้องยุ้ยผู้ท้าชิงคนใหม่
หนูเชื่อว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราตั้งใจจะทำนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววันภาพร นามสกุลจันงาม
ชื่อเล่นชื่อยุ้ยอายุ สิบเจ็ด ปี อยู่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
วันนี้สู้แน่นอนค่ะ
ยุ้ยสาวน้อยคนขยัน
ผู้ฝ่าฟันเพื่อครอบครัว
ทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจ
ครอบครัวของเธออยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน
ที่บ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ
มีพ่อมีแม่มีพี่ชายแล้วก็หนูค่ะ

ส่วนพี่ชายชื่อบอมอายุ ยี่สิบสอง ปี

ครอบครัวของเธอประกอบอาชีพ
รับจ้างปั้นพระพุทธรูป
ซึ่งกว่าจะได้พระพุทธรูปแต่ละองค์

ความพยายามและความอดทนเป็นอย่างมาก
ที่บ้านหนูทำอาชีพปั้นพระพุทธรูปมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ
เป็นงานที่ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่ามีหลายขั้นตอนมาก

ส่งผลให้สุขภาพของคุณพ่อและคุณแม่ของเธอ
ไม่แข็งแรง
ทุกวันนี้เจ็บปวดทรมานมาก
ต้องเดินกระเพกกระเพกอะเหมือนคนพิการอะ
เจ็บตามข้อข้อเท้าข้อมืออย่างเงี้ย
พอกินยาเข้าไปมันก็ไม่หาย
กลางคืนนอนไม่ได้มันทรมานมากอะ
ทุกวันนี้ผมก็เป็นกระดูกทับเส้นครับ
แล้วก็ตอนเย็นก็น้องยุ้ยเขาก็บีบเยียบนวดให้ทุกเย็นนะครับ
ตอนเช้าก็พอทำงานได้เรื่อยๆ

และสมาชิกในครอบครัวอีกคนหนึ่ง
ยุ้ยทั้งรักและห่วงมากก็คือ
และอีกคนที่น่าเป็นห่วงไปไม่แพ้พ่อแม่หนูเลยนะคะ

เป็นห่วงค่ะกลัวเดินออกไปไกลๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วหาไม่เจอเขายิ่งเป็นคนหาตัวยากอยู่ด้วย
เวลาเขาไม่กลับมาก็เป็นห่วงค่ะ

สมาชิกในครอบครัวเหลือเพียงเธอคนเดียวที่แข็งแรง
เธอจึงคิดจะขายแรงงาน
ด้วยการรับจ้างล้างจานรับจ้างถอนย่า
และอีกอาชีพที่เธอไม่เคยคิดจะทำ
เพราะความที่เป็นคนขี้อายแต่ก็ตัดสินใจทำ
มีวันหนึ่งนะคะ ในวงดนตรีของลุงออสโฟเอสเนี่ยค่ะ
ขาดนางรำก็เลยให้ลูกสาวของเขานะคะมาหานางรำ

เขาก็เลยมาถามว่ายุ้ยลองไปเต้นดูไหม

ก็วันที่น้องยุ้ยเนี่ยเขามาสมัครรำวงกับผมเนี่ยนะฮะ
ได้เห็นหน้าตาเขาแล้วก็โอเคจริงๆเด็กคนนี้หน้าตาดี
แต่เป็นคนที่เหมือนคนอมทุกข์ยิ้มยากก็ลองลองให้ยิ้มดู
เออพอยิ้มแล้วเหมือนโลกเปิดหน้าก็จะสวยฮะ
เขาก็เต้นผิดผิดถูกบ้างก็มานั่งสอนเอาอะไรเอาก็เป็นเด็กกตัญญูนะฮะ
เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเขาจะให้พ่อแม่หมด
ยังไงก็ลุงก็ขออวยพรให้หลานของลุงประสบความสำเร็จ
ไปรายการร้องได้ให้ล้านขอให้ได้เต็มล้านมาเลย
ได้รับคำอวยพรชื่นจิตชื่นใจจากหัวหน้าใหญ่คุณออสโฟร์เอสแล้ว
วันนี้คุณยุ้ยพร้อมแล้วที่จะมาใช้ความสามารถที่มีทำเพื่อครอบครัวอย่างเต็มที่
หนูอยากมีเงินสักก้อนเอามาให้แม่เปิดร้านส้มตำค่ะ
เพื่อที่พ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป
วันนี้ต้องทำให้ได้ค่ะ
เรื่องราวชีวิตของนักสู้ชิงล้านคนล่าสุดของเราน้องยุ้ย
ทำงานมาหลากหลายอาชีพที่พอจะช่วยคุณแม่ได้สุดท้ายมายึดอาชีพนางรำ

มีคนเข้ามาหานางลำเหรอเราก็ไม่เห็นแววอะไรในตัวยุ้ย
เขาเห็นหนูว่างงานเงี้ยค่ะเลยชวนว่าลองไปทำดูไหมรำได้หรือเปล่า
นี่ก็ตัดสินใจไปส่งๆเลยว่าได้ลองทำดูแต่ตัว
พี่ๆที่เขาทำแล้วเขาได้ ได้ทิปได้เงินเยอะอย่างเงี้ยค่ะเลย ครับ
ทำบ้าง แล้วเห็นทราบมาว่าเราเป็นคนขี้อายไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงกล้าไปรับเป็นนางรำได้นะ ค่ะ ตอนนั้นคือคิดขึ้นมาว่าถ้าเรายังมัวขี้อายอยู่อย่างเงี้ยเราจะได้เงิน
ไหม คนที่เขาคู่ล้ำกับเราเขาจะให้ทิปเราไหม แล้วสุดท้ายไปทำแล้วเป็นไงมั่งคะ ชอบไหม ชอบ ตอนนี้ก็ชินแล้วค่ะ ชอบค่ะ เป็นคนที่ชอบงานแบบนี้อยู่แล้วชอบแสงชอบสี แก้ปัญหาเรื่องความอายยังไง
เห็นพวกพี่ๆทำยังไงแล้วก็ทำมั่งค่ะเห็นเขาหยอกล้อกับลุงก็หยอกบ้าง
หยอกล้อกับลุงก็หยอกบ้าง

มีจังหวะลำวงมีจังหวะตะลุงสามช่า
เอาลำวงก่อนดีกว่า ได้ค่ะลำวง
รอบนี้พี่กำนันเมารอบนี้พี่กำนันเมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

อันนี้ลำวงหรือว่าต้อนไก่เข้าล้าวจ๊ะ

ผู้ชายเนี่ยเขาไม่รำอะไรมากเขาใช้ต้อนอย่างเดียว

เฮ้ยเฮ้ย

นี่ก็คือถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง
ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเรานะครับรายได้ดีไหม

ดีค่ะพอเราเริ่มยิ้มเริ่มพูดเริ่มคุยอย่างนี้

ถ้าไม่รวมทิพย์ค่าตัวกี่บาท

ตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ
แล้วติ๊บล่ะเคยได้มากสุดกี่บาทคะยุ้ย โอ้โห ถ้าอย่างไม่ได้ไม่ได้ โอ้ก็โอเคนะ จากคนขี้อาย สองพันเจ็ดค่ะ สี่ร้อยห้าร้อยค่ะ
กล้าแสดงออกแล้วภูมิใจไหมคะ ภูมิใจมากค่ะ ทุกวันนี้น้องยุ้ยเขาช่วยครอบครัวได้เยอะค่ะ
ขยันแบบนี้นะครับมารายการของเราทุกคน
ล้วนย่อมมีเป้าหมายแน่นอนนะครับ
ที่จะต้องการเงินทุนสะสมจากรายการของเราไป

เป้าหมายอยากเอาเงินไปลงทุนให้คุณแม่เปิดร้านส้มตำค่ะ

เอาละครับเราก็มาเริ่มกันที่ยกที่หนึ่งซึ่งยกที่หนึ่งนั้นคุณกอล์ฟได้ร้องไปแล้ว

วันนี้ก็มาเป็นหน้าที่ของยุ้ยบ้าง

จะมาเริ่มยกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่หนึ่งของยุ้ยมาเลยครับ

แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นสิทธิ์ของยุ้ยนะครับ
เรามีตัวช่วยให้สามตัวช่วยเลือกใช้ได้สองแผ่นป้ายตลอดทั้งการชิงล้านนะครับ
ยกที่หนึ่งนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เอาละครับ ยกที่หนึ่งครับ เงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท

กะฮู้อ้ายเคยตั๋วกัน แล้วกะ
จำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมอ้ายได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้น
ตั๋วใจว่าให้เซาฮัก ตั้งใจว่าสิซังคักคักแต่กะเฮ็ด
บ่ได้สักที สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เหตุแนว

กายมาหลอกมาตัวมาเห็นกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ เลยสั่งบ่ได้

ได้ยังที่ยังคิดฮอดอ้ายหลาย
แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
จั่งสิลืมอ้ายได้สักที
เทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่าให้
เศร้า ฮัก ตั้งใจว่าสิสั่งคักคัก
แต่ก็เฮ็ด บ่ได้สักที
สั่งได้สั่งแล้วบ่จงไว้เหตุแนว
ดอกกายมา หลอกมาตัว
มาเฮ็ดกันคักปานนี้
สั่งได้สั่งแล้วแต่สั่งบ่ได้อีหลี
บ่แม่นใจบ่มักดี
แต่ย้อนฮักอ้ายนี่ติ

งบ่ได้
สั่งได้สั่งแล้วตายอรไทยนะครับ

ตอนนี้พี่ก๊อฟนั่งกำมือแฟนจนจะหักอยู่แล้วนะคะพี่ก๊อฟ

คุณกอล์ฟถึงกับนั่งกุมมือแฟนกันเลยทีเดียว
ไม่รู้ว่าอินในบทเพลง
ต้องการกำลังใจกันแน่
เรามาฟังผลการตัดสินในยกนี้กันเลยครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณก๊อฟและน้องยุ้ยนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้อง
หมายอยากเอาเงินไปลงทุนให้คุณแม่เปิดร้านส้มตำค่ะ
ก็เอาไปใช้หนี้แหละครับเอามาเป็นทุนไว้สำรองในการขายของครับ

แล้วก็จุนเจือในครอบครัวนี่แหละครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณก๊อฟและน้องยุ้ยนะครับ

ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนนะครับ
เพียงยกที่หนึ่งเท่านั้นก็เกิดเหตุการณ์ใจสลายขึ้นจนได้
เพราะจะมีหนึ่งคนที่ต้องกลับบ้านไปตั้งแต่ยกนี้
ผู้ที่อยู่รอดจะเป็นคุณกอล์ฟนักสู้หนึ่งสมัย
หรือน้องยุ้ยผู้ท้าชิงหน้าใหม่มาฟังผลกันครับ
ผู้ที่ร้องถูกนะครับ

ไม่
ยุ้ยครับ
บนเวทีแห่งนี้บอกแล้วอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น
ร้องเพลงเก่งแล้วพลาดตรงไหนคะคุณป่า
อาบเหงื่อต่างน้ำปล้ำอยู่กับงา
แต่วันนี้ค่ะบอกได้เลยค่ะว่า
ถึงแพ้น็อกในยกแรกแต่บอกว่าไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บนะคะ
คุณก๊อฟนะครับมีเงินทุนสะสมที่ชิงมาจากคุณซิมนะครับ
ในรอบที่แล้วสี่หมื่นบาทบวกวันนี้นะครับ
เป็นเงินทุนปลอบใจอีก ห้าพัน บาทรวมทั้งสิ้นนะครับ
เงินทุนสะสมที่คุณก๊อฟรับจากรายการของเราไปนะครับ

และในฝั่งของน้องยุ้ยค่ะวันนี้นะคะน็อกกันไปในยกที่หนึ่งนะคะ
สะสมเงินไปนะคะหนึ่งหมื่นบาท
มีเงินทุนสะสมไปหนึ่งหมื่นบาทแล้วก็จะได้ไปชิงล้านกับนักสู้ชิงล้านคนต่อไป
ในการเริ่มต้นที่ยกที่หนึ่งใหม่นะครับผม
เป็นไงบ้างครับสี่หมื่นห้า พอจะทำอะไรได้บ้างครับผม

แบ่งไปใช้หนี้แล้วก็เหลือไว้ทำทุนซะหน่อย
ใช่ใช่ครับบริหารดีนะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นกันแล้วกัน
เริ่มต้นไปสู่สิ่งที่ดีก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวนะครับ
ของคุณก๊อฟด้วยนะครับคุณพ่อตีคุณแม่แอดแล้วก็ภรรยานะครับ
ตานะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณก๊อฟมากครับ

แม้จะจบเส้นทางการชิงเงินล้านเพียงเท่านี้
แต่คุณกอล์ฟก็ได้เงินทุนกลับบ้านไปไม่น้อยเกือบครึ่งแสนหรือสี่หมื่นห้าพันบาท
หากมีโอกาสอย่าลืมแวะไปชนบุรีอุดหนุนพ่อค้านมเหนียวผู้มุ่งมั่น
ขวัญใจพ่อตาคนนี้กันนะครับ
ช่วงหน้าเราขอต้อนรับนักสู้สาวคนใหม่ที่มาชิงเงินล้านกันต่อ
มารอดูการดวนเนื้อเพลงของสองสาวสองสไตล์กันครับ
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจ อ่อน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน มาพบกับนักสู้ชิงล้านคนล่าสุดของเรานะครับ
คุณเบนส์ครับเชิญครับ
สวัสดีนะครับคุณเบนขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
คุณเบ้นนะครับวันนี้มากับครอบครัวนะครับ
นั่งอยู่ทางด้านล่างนะครับก็มีแฟนนะครับคุณเจ้าแล้วก็คุณแม่ของคุณเบ้นนะครับ
แม่ก้อนแล้วก็ลูกนะครับน้องเชอเบลนะครับสวัสดีนะครับ
ในรอบนี้นะเริ่มยกใหม่ยกที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวรอบนี้เราจะให้คุณเบ้นร้องก่อน
ฝ่ายที่ประเดิมเวทีก่อนในวันนี้คือคุณเบนส์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสถิตพร นามสกุลอินทร์ชื่อเล่นชื่อเบนซ์อายุ ยี่สิบสาม ปี อยู่จังหวัดชลบุรีค่ะ
คติประจำใจของหนูนะคะ ท้อไม่ได้คนข้างหลังรออยู่ค่ะ
เบนส์คุณแม่ที่จะมาทำเพื่อลูกน้อยคนนี้ครอบครัวของเธออาศัยอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
มีเพียงสามีของเธอที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำมาหาเงินเข้าบ้านเพียงคนเดียวเท่านั้น
บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คนค่ะ แฟนชื่อเจ้า อายุ ยี่สิบห้า ปี แฟนทำอาชีพค้าขายค่ะ
ขายกับข้าว ขายไก่ย่างปลาย่างค่ะ คนที่สองก็คือหนูนะคะ หนูก็ไม่ได้ทำอะไรก็เลี้ยงลูกสาวค่ะ
ส่วนคนที่สามก็คือลูกสาวหนูค่ะ ชื่อน้องเชอเบล อายุ เก้า เดือนค่ะ
คนที่สี่นะคะ ก็คือแม่ของหนูค่ะ แม่ชื่อก้อน แม่อายุ ห้าสิบสาม ปีค่ะ
แม่เจ็บหัวเข่าค่ะนึกจะเจ็บก็เจ็บจี๊ดขึ้นมาเลยค่ะบางทีก็ล้มค่ะ
ก็ทำให้หนูไปทำงานไม่ได้นะคะก็เป็นห่วงทั้งแม่แล้วก็ลูกค่ะ
รายได้เพียงทางเดียวของครอบครัวมาจากการขายกับข้าวไก่ย่างและปลาย่าง
ที่สามีของเธอใส่ในรถเข็นแล้วเอาออกไปเร่ขายตามที่ต่าง
ขี่รถพ่วงข้างสามล้อค่ะ ขี่ไปจอดตามจุดค่ะ แล้วก็รอเขาออกมาซื้อ
บางวันก็ดี บางวันก็แทบจะไม่ได้ทุนไม่ได้กำไร
การเร่ขายอาหารถ้าวันไหนขายได้ครอบครัวก็จะมีกินมีใช้
ลูกน้อยก็จะได้มีนมกินแต่ถ้าวันไหนฝนตกนั่นหมายความว่า
วันนั้นครอบครัวก็จะพบกับความยากลำบาก
วันไหนที่แฟนขายไม่ได้นะคะ ก็จะกลับมาก็แบบทำไงดี
เราขายของไม่ได้ แล้วของที่เหลือจะเอาไปทำอะไร
มานั่งมองหน้าลูกอดทนเพื่อลูกนะอย่าท้อนะ

นอกจากปัญหาเรื่องการทำมาหากินแล้วปัญหาที่หนักที่สุดก็คือ
บ้านที่อยู่ทุกวันนี้นะคะ เป็นบ้านเช่าค่ะ ทั้งซอยไม่มีน้ำประปาเลยค่ะ
เวลาจะใช้น้ำนะคะก็ต้องเอารถเทศบาลมาลงค่ะ
ก็จะมีสายต่อไปทางหลังบ้านของเราค่ะ
พอต่อสายยางเสร็จก็เอาใส่ไปที่แท้งน้ำค่ะ
แท้งน้ำที่บ้านเป็นแท้งน้ำปูนค่ะ ก็จะใช้น้ำนี้ในกิจวัตรประจำวันค่ะ
น้ำที่ต้องอยู่ในแท้งปูนเมื่อปล่อยทิ้งไว้นานวันเข้า
ก็จะเกิดลูกน้ำและเติบโตกลายเป็นยุง
ยุงเยอะมากเลยค่ะ มากคือเวลานอนต้องตื่นมาปัดให้ลูกอะค่ะ
กลัวลูกจะเป็นไข้เลือดออก ลูกเป็นตุ่มตามตัวเลยค่ะ
ก็เลยเอายามาทาให้ลูกค่ะพอจางแล้วก็ต้องตื่นมาทาใหม่
สงสารมากเลยค่ะก็กลัวเขาจะเป็นไข้เลือดออกค่ะ
ก็อยากจะได้มุ้งลวดเพราะว่าบ้านเป็นหน้าต่างรูรั่ว
ประตูก็ไม่มีประตูมุ้งลวดปิดอะค่ะ
เมื่อเด็กน้อยในบ้านไม่เคยนอนหลับได้อย่างเต็มตา
เพราะปัญหายุงชุมคุณแม่จึงต้องลุกขึ้นมาซ้อมร้องเพลงพร้อมสู้
จะได้นอนหลับสบาย
วันนี้หนูก็เลยจะมาสู้เพื่ออยากนำเงินมาซ่อมแซมบ้าน
อยากมีมุ้งลวดให้ลูกค่ะ ลูกจะได้นอนหลับสบายหลับนานขึ้น
แม่คนนี้จะทำเพื่อลูกให้ดีที่สุดค่ะ
ดูแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญทีเดียว
แล้วอย่างนี้ใช้ใช้มุ้งครอบได้ไหมครับเบน
ที่เป็นเป็น ตอนแรกใช้มุ้งครอบค่ะแล้วทีนี้เขาก็ตัวโตขึ้น
ก็เลยทำเป็นมุ้งใหญ่ เบ้นนอนกับลูกสองคนค่ะ
ปัญหาหนักสุดของที่บ้านนี่ใช่ยุงไหมหรือว่ามีอย่างอื่นอีก
ปัญหาหนักสุดนี่คือยุงเลยค่ะ ยุง

มาลงกี่วันทีครับ อาทิตย์หนึ่งทีหนึ่ง
พอใช้ไหมคะ พอใช้ค่ะแต่ว่าเวลาน้ำมัน
อยู่น้ำนิ่งนานๆแล้วมันจะเกิด ยุงลาย มันจะเกิดยุงลาย เป็น วงจร นะฮะ เก็บเก็บน้ำก็ แท้ง ปิดก็ไม่มีก็เป็นบ่อปูนเปิดหน้าไว้อย่างนี้ แน่นอน ก็เนี่ยมันก็เลยเป็น วงจรเราขาด น้ำก็ไม่ได้ต้องเก็บกัก น้ำไว้ พอเก็บ กักน้ำ ก็ เรียบร้อยยุงก็เยอะเลย ทีนี้ ใช่ค่ะ

คือไม่มีมุ้งลวดมาตั้งแต่แรกเลย ไม่มีตั้งแต่แรก
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่ม
เปิดการแข่งขันนะคะในยกที่หนึ่งนะคะ
ระหว่างเบนส์กับยุ้ยนะคะ
แต่ก่อนจะร้องแหมขอชื่นชมหน่อยได้ไหมคะ ครับ
รักสามีจังเลยอะ คุณเจ้าน่ะน่ารักนะ
เจ้าอายุเท่าไหร่ครับปีนี้ ยี่สิบห้าแต่รับผิดชอบครอบครัวได้ดีมากเลย ยี่สิบห้าครับ
ขอปรบมือให้ก่อนเลยนะก่อนมาคุยกัน เท่มาก
ก็มารายการของเราต้องการเงินทุนสะสมเนี่ยสักเท่าไหร่ครับคุณเบน
หนูต้องการเจ็ดหมื่นค่ะ เพื่ออะไรบ้างครับ
ใช้หนี้ให้แม่ห้าหมื่นแล้วอีกสองหมื่นก็จะเอามาทำมุ้งลวดให้ ลูกทำ มุ้งลวด
เอาละมาเริ่มกันที่เบนก่อนนะครับยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของเบนส์มาเลยครับ

โอ้โหแต่เราก็มีตัวช่วยไว้ให้นะครับ

ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ ขอให้โชคดีค่ะในยกแรกค่ะ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลง มาครับ
เมื่อเหงาก็เจอมาพร่ำมาเพ้อแล้วเธอก็หาย
บินมาไต่มาตอมเด็ดดอมแล้วลาลับไป
ทำกับดอกไม้ เหมือนที่เธอทำกับฉัน
ก็คิดทุกวัน เราหยุดคบกันดีไหม
บอกกับหัวใจ ว่าอยู่กันไปก็ทรมาน
อยากหายไปจากตรงนี้ก็ถูกความคิดถึงทัดทาน
ปากแข็งได้ไม่นาน ก็หวั่นไหว
ผีเสื้อใจร้ายดอกไม้ก็ช่างใจอ่อน
จึงไม่อาจถอนพิษความเหงาจากหัวใจ
อยู่ให้เขามาตอม ยอมให้เขาทิ้งไป

พี่เสื้อบินได้ แต่ดอกไม้ ได้แค่รอ
เมื่อไรถึงพอหรือฉันต้องรอให้ชิน
ให้เธอโผบินดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้

ไหม จึงไม่เข้าใจคน
น้ำตาช่างเออคลอ
มนุษย์

ถูกทุกคำค่ะ อืมได้

พร้อมกับเพลงที่ยุ้ยจะต้องร้องให้จบไป
ยกที่หนึ่งนี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็
เชิญยุ้ยขึ้นมานะครับเชิญเลยครับ
แม้จะเพิ่งประเดิมเวทีเป็นครั้งแรก
แต่คุณเบนส์ก็พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม
ช่วงหน้าเป็นคิวของน้องยุ้ยนักสู้หนึ่งสมัย
ที่จะขึ้นเวทีมาประชันเนื้อเพลง

เห็นแต่เบอร์โทร คนโทรไม่รู้อยู่ไหน
เบนและยุ้ย
ร้อง ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน
มาถามถึงอาการป่วยของพี่ชายสักนิดนึง
พี่บอมนี่เขาป่วยเป็นอะไรอะคะยุ้ย

สมาธิสั้นตั้งแต่เกิดเลยไหม

เราถามเขาเขาก็จะสายหัวยักหน้าอย่างเดียว
แต่เห็นบอกว่าอาการหนึ่งเลยที่คุณแม่แล้วก็ยุ้ยเป็นห่วงคือ

บางทีเขาจะมีสาราที่รอรถเมย์หน้าปากซอยค่ะ

ตั้งแต่เช้าถึงมืดเลยค่ะ

ไปตกปลาท้ายนู่น

วันนี้เดี๋ยวจะให้ยุ้ยเขาแข่งนะ
ในยกที่หนึ่งพี่บอมอวยพรยุ้ยหน่อยบอก

เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงยกที่หนึ่งของยุ้ยมาเลยครับ
เทอะไรน็อ

ไม่โชว์ใจค่ะ ของดวงจันทร์สุวรรณี

ได้ไหมคะยุ้ย ได้ค่ะ

แต่ก็ต้องถามนะครับเพราะเรามีตัวช่วยให้

แล้วในยกที่หนึ่งนี้ยุ้ยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ครับ
เอาละครับโชว์เบอร์ไม่โชว์ใจนะครับ
ดวงจันทร์สุวรรณี
ก็ขอให้โชคดีนะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

หน้าจอมือถือสั่นใจ ยามใดพี่บ่าวโทรมา
คนเคยคู่เคียงให้ฟังแต่เสียงไม่ให้เห็นหน้า
เหตุผลเก่าฟังจนชินชาไม่มีเวลาเพราะว่าติดงาน
หายหน้าไปนานติดงานหรือว่าติดสาว
คำถามจากใจส่วนเหงา รุ่มราวเมื่อเราห่างนาน
แต่ก่อนโทรหาก็หมายความว่าจะมาพบกัน
แต่วันนี้โทรเพื่อรายงาน
ว่าไม่วางเท่านั้นนะหรือ
หน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ
คนโทรเขาคิดยังไงมือถือรุ่นใดบอกได้จะซื้อ
เสียงหวานหลอดซ้ายบอกไม่ได้ว่าใจใส่ซื่อ
กลัวเป็นดังคำเขาลือว่าคนไม่สื่อชอบอ้างเวลา
สายใยสัญญา ทุกการรางราสั้นไว้
พี่บ่าวติดงานที่ไหน หรือใครดึงไม่ให้มา
เห็นแค่เบอร์โทรไม่เห็นคนโทรก็ดูไร้ค่า
ถ้ายังรักกันพี่จ๋าอยากให้แวะมาสบตาคุยกัน
ถ้ายังรักกันพี่จ๋า
อยากให้แวะมาสบตาคุย กัน
ยุ้ยของเรามานิ่มเลยครับทั้งเสียง
และความราบรื่นในการร้อง
แต่จะเป็นอย่างไรไปฟังความรู้สึกและผล
ตัดสินกันครับ เนื้อเป็นไงคะยุ้ยร้องไปแล้วโอเคไหม เป็นอย่างที่เราคาด
ไหม น่าจะถูกทุกคำใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะหนูคิดว่าหนูร้องถูกนะ
นะครับ งั้นเชิญคุณเบนส์ขึ้นมาบนเวทีเลยค่ะมา

ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เป้าหมายอยากเอาเงินไปลงทุนให้คุณแม่เปิดร้านส้มตำค่ะ
เบนและยุ้ยร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
แน่นอนค่ะประกาศว่าร้องได้แบบนี้ร้องได้คู่นะคะ
รับเงินทุนสะสมร่วมกันไป หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ร้องถูกต้องทั้งสองคนเลยนะครับ

แต่ว่าต้องเป็นคราวหน้านะครับ
สำหรับในยกต่อไปคือยกที่สอง
เงินทุนสะสมก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสองหมื่นบาท
คุณผู้ชมครับมาลุ้นกันต่อนะครับกับน้องเบ้นแล้วก็น้องยุ้ยนะครับ
จนถึงเพลงที่สิบรับคนละหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
นะครับก็ดูได้ในร้องได้ให้ล้านนักสู้
ชิงล้านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ที่นี่แห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นนะครับ
นาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
คุณผู้ชมค่ะชีวิตต้องสู้ค่ะสู้จากรายการเราเสร็จนะคะ
ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับรักษาสุขภาพกันด้วย

และแล้วสองสาวของเราก็จับมือกันสะสมเงินรางวัลผ่านยกที่หนึ่งไปได้สำเร็จ
ท่ามกลางตัวช่วยที่ยังอยู่อย่างครบถ้วน
ครั้งหน้าเรามาเอาใจช่วยน้องยุ้ยและคุณเบนส์กันต่อครับ

ฝากคุณผู้ชมทางบ้านติดตามเราสองคน

บางทีเจอนางรำสวยกว่าก็หนีไปหนูก็

ก็อยากจะขอเป็นคนถัดไป
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้
รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ
จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที ยุ้ยกับเบน ร้อง ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง
YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้
นักสู้ชิงล้าน